ผมจะพาไปต่อนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

ปัญหาที่สองสามวันที่ผ่านมานะครับ
เขาบอกว่าจะมีการจัดตั้งนิคมลิง

มีคนบอกว่าอย่าเคลื่อนย้ายไปเลยนะครับ

เพื่อแก้ปัญหาระหว่างคนกับลิงครับ
ยังเป็นแนวคิดอยู่นะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้หลายจังหวัดเขาก็พยายามที่จะ
รับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนที่อยู่ร่วมกับลิงเนี่ย

วิธีทางจริงจะทำยังไงกันดี
ใช่ครับผมอันนี้ภาพนี้นะฮะก็คือ
ฝูงลิงสมแอและลิงวอกกว่า หนึ่งพัน ตัว

จุดนี้ก็อยู่ในบริเวณวัดถ้ำเทพบันดาล
ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์

และชาวบ้านที่เคยมาให้อาหารก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อน
ทำให้ลิงพากันออกมาหาอาหาร
และรอขออาหารจากผู้ที่สัญจร

ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกรถชนตายครับ
นายส่องแสงเหลืองฮิลันชาวบ้านบ้านเทพนิมิตร
โครงการสองจังหวัดเพชรบูรณ์ก็บอกว่า
ตนเองจะเอาอาหารมาให้ลิงที่นี่ทุกๆวันทุกๆเดือนนะครับ ครับ
วันนี้ก็เอาถั่วแขกมาให้ลิงหนึ่งถุงปุ๋ย
และทุกครั้งที่ได้ก็บอกว่ามีความสุขแล้วครับ

ในด้านหลวงพ่อสังคมเตชวโรเจ้าอาวาสวัดถ้ำเทพบันดาล
ก็บอกว่าเรื่องที่มีการจัดระเบียบลิง
จะนำลิงไปปล่อยเกาะส่วนตัวไม่เห็นด้วยเป็นอันขาด
ไม่อยากให้นำลิงไปปล่อยเพราะห่วงและสงสาร

แต่ก็จะพยายามหาอาหารให้และอยากจะวอนให้ผู้ใจบุญ
นำอาหารมาให้ลิงด้วยนะครับ
นี่ถือได้ว่าความคิดเห็นของหลวงพ่อนะครับ

ส่วนอีกคลิปครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์
ฝูงลิงกว่าห้าสิบตัวเข้ามาอารวาส
ทำลายข้าวของภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลเกาะพระพลาตั้งอยู่ภายในรั้ววัดห้วยตะแคง
อำเภอจังอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ

เจ้าของจนต้องวิ่งหนีแหละครับ
เพราะว่าเจ้าของพื้นที่อย่างมนุษย์นะฮะ

กลัวว่าแบบคนป่วยคนที่มารักษาพยาบาลจะเป็นอะไรหรือเปล่า

เข้าไปห้องตรวจด้วยนะลิงนะฮะ

พบว่านางมารินีทัพทิมทองพยาบาลวิชาชีพประจำโรงพยาบาล

ลิงจะเข้ามากัดแทะสายไฟสายอินเตอร์เน็ตทำลายข้าวของ

บางครั้งนะฮะเจ้าหน้าที่ลืมล็อกประตูห้องตรวจ

ลิงต้องไปห้องเข้าห้องทำแผลเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
ก็จะใช้มือเปิดประตูไปรื้อของหากิน
นอกจากนี้นะครับผู้ดูแลการดูแลผู้ป่วย
คนมาก็โอ้กลัวนะครับบางครั้งนะครับ
คือกระทั่งคือไปทั้งขึ้นรถนะครับ
ลิงจะมาแย่งของในมือคือคนมันก็ไม่กล้าไปโรงพยาบาลนะฮะนะฮะ

โอ้โห นางมารินีบอกว่านี่แค่โรงพยาบาลนะครับ
ได้รับผลกระทบนะครับแล้วชาวบ้านนะครับ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาช่วยมาดูแลด้วยเถอะนะครับ
เป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับขาดแคลนด้วย
กลัวลิงจะเข้าบุกลุกมากกว่านี้ อืมครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมครับช่วยกันแสดงความคิดเห็น
การแก้ปัญหาระหว่างสัตว์ป่ากับคน
โดยเฉพาะเรื่องของลิงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกเขาเดือดร้อนจริง
แต่อย่างเราเองเราไม่ได้อยู่กับลิงทุกวันใช่ไหม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเดือดร้อนขนาดไหนเราก็บอกสงสารลิง
แต่ว่าทางที่ดีที่สุดจะทำยังไงกันนะฮะ

ทั้งงูทั้งตัวเฮียเยอะมาก
ปีหนึ่งเนี่ย สี่พัน กว่าตัวนะสำหรับงูที่จับได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โอ้ ใช่นะครับ
เขาบอกหนูล้นทะลักในเมืองเป็นล้านตัวงูเขาก็ตามมานะครับ